สวัสดีครับกีฬาในช่วงสายวันนี้นะครับ
ย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อวานที่ระทึกใจมากนะครับ
แฟนฟุตซอลนั้นให้การตอบรับกับเกมนี้เป็นอย่างดี
เป็นเกมรอบตัดเชือกนะครับในศึกชิงแชมป์อาเซียน
หลังจากนี้การแข่งขันในระดับอาเซียน
ไม่มีอะไรง่ายสำหรับทีมไทยอีกแล้วครับ
เหมือนเป็นสัญญาณเตือนนะครับแล้วก็เป็นการ
รูดบ้านเปิดฉากการแข่งขันในอาเซียนที่จะเข้มข้นขึ้น
ในการแข่งขันช่วงปลายปีนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ชิงแชมป์อาเซียนที่เวียดนามครับ
ครั้งนี้ถึงแม้ออสเตรเลียกับทางเวียดนามไม่มา
แต่ว่าเจอทีมน้องใหม่จอมแข็งแกร่งเลยครับ
นั่นก็คือมาเลเซียอัดลูกนี้ก่อนเลยครับนี่เป็นจังหวะเคลียร์บอลเลยนะครับ
เพียงแค่แปดวินาทีนะครับโดนหนึ่งต่อศูนย์
แล้วลูกนี้โยกครับดึงเข้าในอัดอีกหนึ่งทีสองศูนย์เลยนะครับ
แล้วก็โดนเป็น สามศูนย์ นะครับก่อนที่ไทยนั้นจะไล่มาครับ
จากนั้นปานัทให้กับทาง โมฮัมหมัดนะครับยิงเข้าไปอีกครับ
และประตูที่สามตามมาครับไทยต้องการเลยครับลูกนี้

แล้วจังหวะลักไก่ของไทยครับเล่นเร็วนะครับลูกเตะมุมครับ
จิรัตน์สอนวิเชียนนะครับทำให้ทีมไทยพลิกขึ้นนำ สี่ต่อสามครับ
และจิรัตน์คนเดิมลูกนี้สวนเผาเพด้วยการยิงไกลครับ
ปิดเกมเลยครับห้าต่อสาม เข้าสู่รอบชิง
สมัยที่ สิบสอง ได้สำเร็จนะครับ หลังจากจบเกมมิเกลโรดิโก้นะครับ
โดยบอกว่าการพลิกแซงชนะมาเลเซีย ห้าสาม ต้องชื่นชมนักฟุตซอลทุกคน
แล้วก็แฟนฟุตซอลที่ทำให้บรรยากาศการเล่นในสนามน่าตื่นเต้น
ทำให้ลูกทีมนั้นมีแรงฮึดกลับมาได้และเป็นบททดสอบของเด็กในทีม
ส่วนมุมัติอุสมานบูซาและจิรวัตรสอนวิเชียนก็บอกว่าในช่วงพักครึ่ง
มิเกลได้บอกนะครับว่าให้ทุกคนนั้นลืมผลการแข่งขันในครึ่งแรก
กลับมาสตาร์ทที่ศูนย์ศูนย์ในช่วงครึ่งหลังและลงไปโชว์ฟอร์มให้ออกมาดีที่สุด
เพื่อพ่อแม่ของนักเตะและเพื่อแฟนบอลที่อยู่ในสนามรวมถึงกองเชียร์ทีมชาติไทยทุกคนครับ
ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นมากครับก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่าง
ก็ครึ่งแรกเราโดนนำไปก่อน สามศูนย์ ครับ ครึ่งหลังเราก็
เราเข้าไปในห้องแต่งตัวโค้ชทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนก็
รวมถึงรุ่นพี่ๆทุกคนก็แบบปลุกใจอะครับ
ว่ายังมีเวลา ยี่สิบ นาทีเรายังไม่แพ้ครับ

มิเกลบอกว่าให้เราลืมให้เราลืมครึ่งแรกไปครับ
เพราะถ้าเราไม่ลืมครึ่งแรกเราก็จะเริ่มในครึ่งครึ่งหลัง

ให้ลืมครึ่งแรกไปแล้วเริ่มใหม่ครับในสกอร์ที่ว่า
ศูนย์ ซึ่งเราผมก็ดีใจครับที่น้องๆสามารถรวมใจกันมา
แล้วกลับมาได้พลิกกลับมาชนะได้ครับ
ผู้จัดการทีมครับคุณสรรรังคสิรินะครับ
บอกว่าเกมนัดชิงกับพม่าไทยต้องรัดกลุ่มมีสมาธิมากขึ้น
แล้วก็ไม่ให้เสียประตูง่ายซึ่งเชื่อมั่นนะครับว่า
ศักยภาพของไทยดีกว่าพม่านะครับ

ทำผลงานอย่างเต็มที่ได้หรือไม่ต้องมีเสียงจากแฟนบอลช่วยเชียร์นะครับ

เชื่อว่ามาถึงวันนี้นะครับความเป็นทีมของเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
และวันนี้เนี่ยก็เป็นการผสมผสานระหว่างนักกีฬาเก่านะครับกับน้องใหม่ของเรานะครับ

ก็ฝาก แฟนๆนะครับติดตาม
ครับกับพม่าครับ ดูฟอร์มของพม่ากันหน่อยนะครับเอา
ทางตีบอลเลสเต้ไปขาดร้อยแปดต่อสามไทยชนะตีบอลไปสิบเอ็ดสองนะครับ
ในรอบแรกแต่วันนี้เป็นเกมในรอบรองของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นการเข้าชิงของพม่ารายการนี้เป็นครั้งแรก
ตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง หรือว่า สิบสาม ครั้งที่ผ่านมานะครับ
เป็นประวัติศาสตร์ของพวกเขา ซึ่งพม่าเนี่ยถึงขนาดซื้อสัญญาณการถ่ายทอดสดไปนะครับ
เกมนัดชิงเพื่อให้แฟนที่นั่นได้ติดตามนะครับ
ก็เป็นครั้งแรกที่ฟุตซอลในภูมิภาคอาเซียนได้รับความสนใจมากขนาดนี้
ส่วนทีมชาติตีมอร์จะไปชิงที่สามกับมาเลเซียเป็นคู่แรกในวันอาทิตย์นะครับ
เวลาสิบหกนาทีสามสิบนาทีครับ
จากนั้นเปลี่ยนมานะครับเปิดหน้าจอทีวีนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ดูคู่ระหว่างไทยกับพม่านะครับในเกมรอบชิงแบบสดเลยครับ